ปีที่สองของเราถือว่าประสบความสำเร็จแล้วคนดูมากกว่าปีก่อนดังนั้นนะครับ
ปีต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงไปจัดสนามที่สองในช่วงต้นปี
ก็มีการพูดคุยและมีความชัดเจนเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ

เพราะว่าในช่วงต้นปีหน้าต้องจัดการแข่งขันดังนั้นเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือ

ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนะครับในเดือนมีนาคมปีหน้าถูกขยับจากสนามที่ สิบห้า ขึ้นมาเป็นสนามที่ สอง
เรื่องต้นก็จะประเมินความเป็นไปได้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ว่าจะขยับมาแข่งในช่วงสองทุ่มของวันอาทิตย์
ข้อดีก็คืออากาศนะครับจะไม่ร้อนมากนัก
แล้วก็ฐานผู้ชมการถ่ายละสดก็จะมากขึ้นเพราะว่าตรงกับช่วงบ่ายของยุโรป
คาดว่าจะได้บทสรุปในเดือนธันวาคมครับ
อีกหนึ่งเรื่องของนักบิดไอดอลนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการเรียกทางน้องวินนี่เด็กชาย
ธรัชชานนท์ศรีเพชรสุวรรณนักบิดรุ่นจิ๋วของไทยวัยเจ็ดขวบ
ไปร่วมถ่ายภาพแสดงความยินดีครับ
ซึ่งในมือนั้นก็ถือลูกพลูสีดำหมายเลขแปดนะครับ
หากส่งลูกชายไปเรียนโรงเรียนสอนการเป็นนักแข่งที่สเปน
ก็จะช่วยแนะนำโรงเรียนดีที่เคยปั้นเขามานะครับ
สมัยที่เขาเป็นเด็กก็ถือว่าเป็นยอดนักบิดแชมป์โลก
ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กทั่วโลกอย่างแท้จริงครับ
ปิดท้ายที่แบตมินตันนะครับชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
ออไทยแลนด์นะครับ ก็ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวครับชิงชนะเลิศคู่ผสมเดชาพล
เอาชนะนิพิษพลพวงพั่วเพชรกับทางสาวิตรีมิตรภาย
คู่มือสองของรายการไปสองต่อศูนย์เกมก็คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่สาม
ส่วนหญิงเดี่ยวแชมป์เนี่ยเป็นน้องครีมนะครับ
สนันอึ้งบำรุงพันธ์อีกหนึ่งนักกีฬาทีมชาติไทย
เอาชนะสุพนิดาเกรดทองไปสองเกมรวดเช่นเดียวกันครับ